ที่ปลอยเปรตสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร
รายงานมาจากด่านพรมแดนถาวรปลอยเป็ดประเทศกัมพูชาค่ะ

นะครับ คุณระวีการเชิญครับ ค่ะคุณระวีการค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ
ซึ่งเป็นโรงแรมที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ดูภาพบรรยากาศสดกันนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานอยู่นะคะในขณะเดียวกันค่ะ
ดิฉันก็ยืนอยู่ไม่ไกลจากบริเวณประตูด้านหน้าด่านพรมแดนถาวรปลอยเปตประเทศกัมพูชา
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ฝั่งกัมพูชาแล้วนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงอนุญาตให้ทีมข่าวนะคะ
เข้ามารายงานข่าวด้านในนะคะรวมไปถึงมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
ซึ่งในจุดนี้ค่ะก็อยู่ไม่ไกลจาก พื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานอยู่นะคะ
ซึ่งเป็นอาคารสิบแปดชั้นค่ะโดยพื้นที่โดยรอบคุณผู้ชมจะเห็นค่ะว่ายังคงถูกปิดกั้นนะคะ
ไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ด้านในค่ะ
ซึ่งบริเวณด้านหน้านะคะก็ยังมีเพียงรถของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงกำลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
รวมไปถึงอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยจากหลายสังกัดนะคะที่กำลังเร่งกู้ร่างของผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ในอาคารค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะตอนนี้เนี่ยมีรายงานออกมานะคะว่าผู้เสียชีวิตที่มีเอกสารยืนยันนะคะว่าเป็นคนไทยมีจำนวนสิบเอ็ดคนค่ะ
แล้วก็ถูกนำส่งไปที่วัดตราดฝั่งกัมพูชานะคะซึ่งในจำนวนนี้นะคะก็มีสองรายค่ะซึ่งเป็นผู้ประสบเหตุที่กระโดดลงมาหนีเอาชีวิตรอดนะคะ
กระโดดลงมาจากตัวอาคารแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้กู้ร่างออกมาได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บนะคะที่นำส่งโรงพยาบาลฝั่งไทยนะคะจำนวนสามสิบสี่รายค่ะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยในจำนวนนี้ก็มีการยืนยันแล้วนะคะว่ามีการเสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ
โดยจะมีสะพานลอดเชื่อมต่อพบว่ามีสภาพถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งสามอาคารค่ะ
โดยเฉพาะอาคารกาซิโนสูงแปดชั้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะคะว่าถูกเพลิงเผาไหม้จนเสียหาย
แล้วก็ตึกเนี่ยตอนนี้นะคะมีความเอียงเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จากภาพเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าตึกเริ่มมีการเอียงแล้วนะคะ
แล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะคะว่าจะถล่มลงมาซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการเตือนแล้วก็บอกกับ ประชาชนในพื้นที่
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนะคะว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอาคารถล่มลงมาเพราะว่ามีความเสี่ยงสูงมาก
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าบริเวณด้านใต้อาคารนะคะที่เป็นถนนที่รถที่จะสัญจรผ่านไปมาเนี่ย
ในตอนแรกนะคะก็คือรถสัญจรผ่านไปมาไม่ได้เนื่องจากว่าโครงสร้างของอาคารที่ถูกเผาไหม้เนี่ยนะคะ
ได้ ร่วงหล่นลงมานะคะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก
แต่ณขณะนี้นะคะก็ถือว่ามีการเคลียร์พื้นที่ในการที่จะสัญจรเข้าไป
ทำภารกิจกู้ร่างของผู้เสียชีวิตที่อยู่ภายในอาคารได้แล้วนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ
เวลานี้เนี่ยบางจุดของตัวอาคารก็ยังมีความ เสี่ยงอยู่ในเรื่องของที่มีกลิ่นไหม้ออกมา
แล้วก็มี ควันคลุกลุ่นอยู่ในบางจุดด้วยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง
โดยก่อนหน้านี้นะคะทีมข่าวก็ได้มีการพูดคุยกับคนไทยนะคะซึ่งเป็นคนไทยที่มีอาชีพเป็นดีเจแล้วก็ เอ็ม ซี นะคะ
ทั้งสองคนเนี่ยรอดชีวิตออกมาได้หลังจากที่เดินทางมาทำการแสดงสดที่คลับชั้นสิบเจ็ดของอาคารนี้ด้วยนะคะ
โดยผู้ประสบภัยทั้งสองคนเนี่ยได้บันทึกภาพคลิปวีดีโอหลังจากที่เธอหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้
แล้วก็เธอบอกเลยนะคะว่าเห็นการขอความช่วยเหลือจากผู้ประสบภัยทุกคนในช่วงวินาทีนั้นด้วยค่ะ
บอกว่าช่วงเวลาห้าทุ่มห้าสิบนาทีเป็นช่วงที่เธอกำลังจะขึ้นลิฟต์จากชั้นสิบนะคะ
ไปยังชั้นสิบเจ็ดที่จะไปทำการแสดงนะคะ
แต่ปรากฏว่าก็มีกลิ่นไหม้ออกมาจากลิฟต์นะคะแล้วก็มีคนวิ่งหนีจากด้านล่างแล้วก็ด้านบนลงมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังที่เธอเล่าให้ฟังกันสักครู่หนึ่งค่ะ
แล้วพอลิฟต์เปิดคือควันมันพุ่งมันพุ่งมาจากในลิฟต์
แล้วคือพวกหนูก็วิ่งเลยแล้วหนูก็บอกเพื่อนเฮ้ยกดปุ่มหนีไฟแบบปุ่มแบบไฟ
แล้วบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ใช่ให้วิ่งเป็นคนไทยค่ะ
คนไทยอยู่ในนั้นเยอะเยอะมากเยอะมากค่ะดาดฟ้าคือที่
ทุกคนขึ้นไปรวมกันทุกคนรอดหมดเลย เป็นจุด safe zone ที่สุดของ
เพราะว่าเพื่อนหนูที่อยู่ชั้นดาดฟ้าทุกคนรอดกันหมดเลย
คือเพลิงมันไม่ได้เกิดจากชั้นดาดฟ้าหรือขับที่พวกหนูจะไปจัด
คือคือเพลิงเพลิงมันอยู่จากด้านล่าง จากด้านล่างแล้วขึ้นมาด้านบน จากด้านล่าง
แล้วก็ลามไปที่ตึกอื่นซึ่งเพลิงตรงตรงด้านบนข้างบนยังไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ข้างบนทุกคนเซฟหมดเพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดที่ระบายอากาศดีที่สุด
ได้มีการประกาศนะคะให้อาสาสมัครรวมไปถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยทุกสังกัด
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง ได้ ให้ความร่วมมือในการออกจากพื้นที่
ก็คือออกจากพื้นที่ของปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา

เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ทางฝั่งกัมพูชานั้น
ก็ขอความร่วมมือค่ะในการที่จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในพื้นที่ของปลอยเป็ดประเทศกัมพูชานะคะ
แล้วก็คาดว่าหลังจากช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ
ทางพื้นที่ของปลอยเปรตประเทศกัมพูชาเนี่ย
ก็จะมีการเคลียร์พื้นที่โดยการให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
กลับไปยังฝั่งประเทศไทยนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีรายงานต่อไปอีกค่ะ
ว่าภารกิจการทำงานหลังจากนี้เนี่ย
เขาจะขอกำลังเสริมหรือว่าขอกำลังความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยอีกในช่วงเวลาไหนนะคะ
หากมีความเคลื่อนไหวเราจะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่ด่านพรมแดนถาวรปอยเปตประเทศกัมพูชาค่ะ